จะเลิกคุยทั้งอำเภอ
เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม จะไม่ยอมแลกกับใครจะยกให้เธอไป

จะเลือกคุยจะเลือกคุยกับใครสักคน

พี่คุยทั้งอำเภอเหรอคะพี่ทิเป้ อำเภอ

ก็ต้องรู้บ้างแต่ว่าคนนี้ก็เก็บไว้หน่อย
เพราะคุยทั้งอำเภออำเภอบ้านฉันอำเภอภูเวียงค่ะ
สงการฉันจะไปไง ขอนแก่นเด้อ
กลับบ้านชวนชวนคุณผู้ชมไปเล่นด้วย
ไปเล่นด้วยนะครับขอนแก่นสงการบ้านนานะครับ
บ้านนอกบ้านนอกนะครับ แต่ว่ามีคลื่นใหญ่มากนะครับ
เพราะอารมณ์นี้คือ สีสันข่าวเช้าตรู่ไทยรัฐมาแล้วค่ะ

ยาวคุณผู้ชมครับเรื่องทองคำนะครับ
วันนี้ทองเริ่มขึ้นนะครับราคาขึ้นกระเตื้องกระเตื้องนิดนึงครับ
คนตื่นทองคนชอบทองอยากได้ทองเป็นยังไง
เชิญชมได้เลยครับ
ดูเรื่องทองคำกันบ้างที่ต่างประเทศครับคุณผู้ชมครับ
เขาเปิดให้ผู้คนดึงทองคำออกจากกล่องกระจกครับ
เป็นกล่องกระจกที่มีรูแคบพอดีมือ
งานนี้ใช้กำลังไม่ได้ต้องใช้สมองด้วยค่ะ
เจอเครื่องชั่งน้ำหนักก็ต้องเช็คตัวเองนิดหน่อยว่า

ทำไมน้ำหนักเยอะขนาดนี้

อารมณ์เสียไม่ได้ดั่งใจหรือไง

ระบายและเลงให้เต็มหน้าพ่อเลยนะลูกรัก

เมื่อไหร่ลูกจะเปิดเทอมสักทีล่ะครับลูกเอ้ย

นำเหล็กเส้นมาทำเป็นวงกลมรอบรถ
สุดท้ายก็ได้รถที่หมุนได้ครับ

ยอดเยี่ยมจริงครับ

อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ